สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับใครที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นคงได้มีโอกาสสัมผัสอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานแต่ว่าใครจะไปภาคอีสานต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่ามีโอกาสต้องเจอกับสายฝนท้องฟ้าอาจจะอึมครึมเป็นพิเศษการใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไรกันบ้างนะครับในเมืองไทยของเราในช่วงตลอดวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับซึ่งแน่นอนครับก็เป็นผลพวงจากพายุหนึ่งลูกนะครับที่
สังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวเข้ามาอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศกัมพูชาประเทศเวียดนามนะครับพายุลูกนี้ไม่ได้เข้าสู่เมืองไทยของเราแน่นอนนะครับเพราะมีอากาศหนาวลมเย็นแผ่ลงมากันไว้อยู่ดังนั้นลักษณะกลุ่มฝนที่เกิดจากพายุลูกนี้เนี่ยนะครับจะค่อยๆมีการฉลับขึ้นไปบริเวณพื้นที่ทางตอนบน

สีส้มๆนี่คือพายุนะครับก็ค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วก็สีม่วงๆคืออากาศเย็นที่แผ่ลงมานะครับแบบนี้เองเนี่ยนะครับช่วงแรกของการแผ่ลงมาของอากาศเย็นก็จะทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าก่อนนะครับแล้วสิ่งที่ตามมาก็คืออากาศเย็นๆในช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แน่นอนนะครับและนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้น
ไปยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ